สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาช่วงนี้สนุกสนานกันหน่อยแล้วก็คึกคักกันด้วย

เอาคุณฝั่งนึงฉันฝั่งนึง
คุณอะ เหมือนพายเรือ
ดิน เหมือนพรวนดินด้วยนะ
ล่ะในช่วงนี้กลับมาสนุกสนานเฮฮากันต่อนะครับกับตลอดข่าวสุดสัปดาห์
มาในท่าทางแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องพาไปดูกีฬาแน่
ต้องกีฬาฮาเฮมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เป็นประจำเลยนะคะสำหรับกีฬาฮาเฮที่จะพาไปดูครั้งนี้
เป็นคณะคุณครูที่เขามาร่วมกันเล่นกีฬาและที่สำคัญกีฬาแต่ละชนิด
ต้องใช้พละกำลังใช้การฝึกซ้อมใช้สติใช้ทุกอย่างเลย
และลีลาของเขาจะสนุกสนานขนาดไหนไปดูกีฬาฮาเฮ

เราพุ่งเป้าไปกันที่จังหวัดอ่างทองที่นี่นะครับ
เขามีการแข่งขันกีฬาสีของเหล่าคณะครู

ยังไงไม่รู้นะครับ
ต่อกันที่กีฬาไฮไลท์ของงานนี้เลยครับกับว่างสากกระเบือไกล
ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็ขอสงวนสิทธิ์ให้เป็นครูผู้หญิงเท่านั้น ก่อนคว่างเนี่ยครับเขาก็จะต้องชุบแป้งแบบนี้กันก่อน
ชุบเสร็จก็คว่างเลยจ้า
แรงเหวี่ยงเนี่ยดีกันทุกคนจริงๆครับงานนี้เนี่ยคุณพ่อบ้านมีร้อนๆหนาวๆกันแน่นอนครับ
แต่บอกกันเอาไว้ ระวังให้ดีเหอะ

เป็นสากจริงนะพ่อบ้านวิ่งหนีแล้วล่ะคุณไม่อยู่แล้ว

คุณผู้ชมครับเห็นไลน์มาพูดคุยกันเยอะจริง
ทักทายเราสองคนรวมไปถึงบางท่านนะ

เดี๋ยวสแกนไม่ทันแล้วส่งมาได้ไง นั่นน่ะสิ

เอาล่ะที่เกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่ในเบรกที่แล้ว
ใครที่หิวคิดอยู่นะว่าจะไปกินอะไรดี
อะไรดีสายบ่ายแบบนี้

อยากจะแนะนำลงใต้กันไปที่จังหวัดตรัง

แล้วก็ที่สำคัญโอ้โหขึ้นชื่อลือชาไปที่ต
ต้องไปทานอาหารร้านนี้ร้านโกชอยครับ

เป็นร้านอาหารสไตล์จีน
แต่ก็มีความผสมผสานแบบอาหารไทยเข้าไปด้วย

ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
หากลบกับปีปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่
สักประมาณสี่สิบห้าปีแล้ว
คนที่บุกเบิกคนแรกก็คือคุณอำนวยหรือว่าโกช้อย

ปัจจุบันคนที่สืบทอดต่อก็เป็นรุ่นลูก
ที่เข้ามาดูแลร้านแล้วก็ด้วยอายุร้านที่เปิดมานานแบบนี้
โอ้โหรสชาติบอกเลยว่าสุดยอดจริงเลยนะครับ
เมนูจานเด็ดก็มีทั้งอาหารไทยอาหารจีน
เรียกได้ว่าที่นี่เป็นต้นตำรับความอร่อยเลยก็ว่าได้นะครับ
อย่างแรกแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปทานก่อน

เรียกน้ำจ้อยเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำยายน้ำยายน้ำลาย
เรียกน้ำจิ้มโอ๊ย เออพอแล้ว
เอาล่ะมาดูเมนูแรกนะครับเป็นเมนูออเดิฟ

บอกเลยว่าขั้นตอนวิธีการทำนั้นพิถีพิถันอย่างมาก
นั่นก็คือนี่เลยครับโอ้โหเดี๋ยวพาไปดู

เขาหั่นมาเป็นแว่นแบบนี้ เป็นออเดิฟชั้นดีเลยนะ
ใช่แล้วครับวิธีการทำเดี๋ยวผมจะไล่เลี่ยงให้ฟังนะครับ
ต้องผ่านการนำขาหมูสดมาล้างตามภาพเลย
ล้างให้สะอาดแล้วเลาะเนื้อด้านในออก

ขาหมูแต่พอเลาะเนื้อออกมันจะคล้ายถุงเท้าหน่อย
พอเอาเนื้อขาหมูออกมาเนี่ยมาบดใส่กับไข่แดงเข้าไป

แล้วก็ใช้ได้นะครับแล้วก็เข็มแบบธรรมดานี่แหละครับ
เย็บปิดมันเอาไว้ ก็ค่อยเย็บไปแบบนี้

เสร็จแล้วทำยังไงต่อเอาไปตุ๋นสามชั่วโมงครับ
เมื่อครบสามชั่วโมงแล้วก็เอามาทาซีอิ๊วดำที่หนังรอบนอก
ให้มันดูมีสีสันแบบนี้
แล้วก็เอาไปตุ๋นอีกรอบนึง อีกเจ็ด ชั่วโมงยังไม่จบ

แล้วก็วางเสิร์ฟมาพร้อมกับมะม่วงหินมะพานที่ทานเป็นเครื่องเคียงกับออเดอร์
จังหวัดอะไรคะ เออเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
นี่แหละครับราคาชุดนี้เบาฮะ
บาทเท่านั้นทานได้ถึง สี่ถึงห้า คน
อร่อยบอกเลยไปแล้วต้องสั่งทานนะครับ
หมูเย็นนี่ก็เป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบมากนะ
ครับเอาล่ะอีกหนึ่งเมนูขาหมูเหมือนกันน้องใบตอง

มีขาหมูเย็นแล้วก็มีร้อนด้วย ถูกต้องครับชามนี้
นะครับเขาบอกว่าต้องผ่านการตุ๋นมาเจ็ดชั่วโมงเหมือนกันเลย
อาจจะน้อยกว่าอยู่สักสามชั่วโมง ก็คือไม่ต้องฟีส

เคี้ยวไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีความเหนียวเลยครับ
ราดด้วยซอสมะเขือเทศสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ

แล้วก็โรยถั่วลันเตาลงไปที่เห็นเป็นเม็ดเนี่ยนี่คือถั่วลันเตานะ

ผู้ชมส่งมาคุณเพชรเองนะบอกว่า

นี่กับสุดยอดนี้เลย
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวใส่ออดิบ
ดิบอ๋อก็คือคูณนั่นแหละ

ลับความอร่อยนะครับก็คือแม่ครัวก็แอบกระซิบ
บอกมาว่าเนื้อปลาต้องสดผักก็ต้องสด
ทุกอย่างต้องใช้ของสดใหม่ไม่ใช้ของค้างสต๊อกแน่นอน
งั้นรสชาติกลิ่นมันจะเพี้ยนไป

พริกแกงก็เป็นพริกแกงที่ลงมือทำเองเลยนะครับ
สำหรับเมนูนี้เลือกได้นะว่าจะทานแบบเล็กแบบใหญ่
เพราะว่าถ้ามากันแค่สองคนก็สั่งไปเลยชามเล็ก

ถ้วยละร้อยบาทประมาณร้อยบาทนะ
ส่วนถ้ามากันเป็นครอบครัวใหญ่ก็เป็นหม้อไฟได้เลย
หม้อละ๑๕๐ถึง๑๘๐บาท
เอาล่ะจานต่อไปได้กินแล้วน้ำลายสอนะครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นเมนูที่ลงใต้ไปแล้วต้องทาน
คุณมาริโอมาริโจบอกว่าท้องร้องจ๊อก

ยั่วน้ำลายคุณผู้ชมดีนักแหล่นี่แหละครับ
กุ้งผัดกะปิสตอน่าทานมากเป็นความอร่อยของร้านนี้นะครับ

ร้านนี้เขาจะใช้กะปิที่มาจากชุมพรเท่านั้น

กุ้งต้องใช้กุ้งสดกุ้งตัวใหญ่
เน้นแบบนี้แล้วก็ใส่ไปแบบจัดหนักจัดเต็ม
ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ไม่แพงเท่าไหร่กับคุณภาพที่ได้ตามภาพแบบนี้ นี่
ขวัญสังทองบอกน่ากินจังเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเจ้าของร้านเขาพูด
เชิญชวนเราไปชิมกันหน่อยละกันที่จังหวัดตรังนะจ๊
ร้านโกช้อยเปิดมา สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ
การทำของเราที่ลูกค้าติดใจก็คือ

ใช้เวลาทำตุ๋นนานหนังนุ่ม
สำหรับใครที่อยากมาทานนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนรักจันทร์

ถ้าเข้ามาทางในเมืองก็จะเข้าได้สองทาง
มาทางถนนรักจันทร์หรือไม่ก็ถนนเวียนกระพัง
ผ่านหน้าวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง

ร้านของพี่ตั้งอยู่ที่ร้านอยู่ตรงสามแยกพอดี

ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่ม
วันหยุดก็คือพี่จะหยุดร้านก็คือวันตุดจีน
เชงเม้งวันหนึ่งแล้วนั้นก็เปิดตลอดค่ะ

ถ้าใครอยากทานขาหมูร้อนขาหมูเย็น

ก็เชิญที่ร้านอาหารโกช้อยได้นะคะ
โอ้โหดีจังเลยน้องใบตอง
ปีปีหนึ่งหยุดแค่สองช่วงเทศกาล

นั้นไปทานได้หมดเลยเปิดทุกวัน

ที่ยังคงใช้สูตรอาหารที่เรียนรู้จากโกช้อยมาโดยตลอด
เรียกว่ารสชาติไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมแน่นอน
แล้วก็บางเมนูเขาก็บอกว่าพัฒนารสชาติให้ถูกใจ
คุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ

โอ้โหพอเราให้ดูร้านโกชอยแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมไลน์มาร่วมพูดคุยกับเราเยอะมากจริง
โดยเฉพาะเมนูกุ้งผัดกะปิสตอ
ถูกต้องแล้วก็ขาหมูเนี่ยนะมากันเพียบเลยคุณผู้ชม
มีท่านหนึ่งคุณกาวาวเมื่อสักครู่บอกว่า

หาไม่ยากแหละเป็นร้านดังของที่จังหวัดตรัง
ลองถามชาวบ้านเท่านั้นเขาน่าจะรู้ดี
ใช่แล้วใครที่ชื่นชอบอาหารแนวจิน
จีนผสมผสานกับอาหารใต้รสจัดถ้าเป็นอาหารใต้ก็คือรสจัดเลย
อกถูกใจอย่างแน่นอนนะคะไปลองชิมกันดูได้
โกช้อยจังหวัดตรังค่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปจังหวัดที่มีลิงเยอะกันหน่อย
ลิงเยอะเยอะก็ต้องไปลบบุรี ถูกต้องไปจังหวัดลบบุรีนะคะ
แต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมวัฒนธรรมไทยพวนที่บ้านทราย
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนี่แหละ
ที่นั่นเขาจะมีวัฒนธรรมยังไงบ้างมีอะไรอร่อยให้เราทานกันบ้าง

สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยพวน
กันที่ตำบลบ้านทรายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

หน้าตายิ้มแย้มเบิกบานกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
แน่นอนค่ะมาถึงถิ่นทั้งที
ก็ต้องมาเยือนยังสถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์
และความเป็นมาของชาวไทยภวรที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ที่นี่เขารวบรวมวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวไทยภวรในสมัยก่อนเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นเรือโบราณ นางกวัก เครื่องใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เครื่องแต่งกายของทั้งผู้ชายและผู้หญิง
รับรองเลยค่ะว่าถ้าเข้ามาที่นี่แล้ว
จะได้สัมผัสถึงความเป็นไทยพวนอย่างชัดเจน
เดินเหนื่อยกันแล้วก็ต้องพักเติมพลังกันสักหน่อย
โอ้โห หิวหิวแบบเนี้ยต้องนี่เลย

ก่อนจะลงมือก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ
อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
เนื้อหมู ตามมาด้วยแคบหมู
ใบขี้เหล็ก น้ำปลาร้า ใบยะนางคั้นสด

จากกระชายพริกแห้งตะไคร้หอมแดง
เตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็ลงมือกันเลย

และใส่น้ำใบยะนางที่คันเตรียมไว้ลงไป
ตามด้วยใบขี้เหล็ก คนคนคนให้เข้ากัน

ก็เติมพริกแกงและเนื้อหมู
แล้วชูรสความอร่อยด้วยน้ำปลาร้า
ปิดท้ายด้วยแคปหมูกรุบกรอบ
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะ

เห็นแบบนี้ โอ้โห น้ำลายไหลอะ
อยากจะตักแกงขึ้นมาสดเลยทีเดียว

ที่เที่ยวใหม่ๆ ในตลอดข่าวนะคะ
น้ำลายไหลเลยแกงขี้เหล็กพวน
โอ้โหมีแบบว่าแคปหมูกรุบกรอบข้างบน
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคุณผู้ชมบอกว่าตรังไกลไปลบบุรีพอไหว
ถ้ามีเวลาก็ไปเที่ยวดูกันได้นะคะ
เที่ยวชมวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวไทยภวรกันได้ด้วย
บางท่านเป็นชาวลบบุรีอยู่แล้วเห็นปุ๊บ
ก็รู้สึกคิดถึงบ้านอยากจะกลับไปเที่ยวที่บ้านเลยทีเดียว